คือมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน
คือทหารเกณฑ์คนหนึ่งเขาไปคือขี่มอเตอร์ไซค์มาไปกับแฟนสาว
แล้วปรากฏว่าไปเจอกับมอเตอร์ไซคันแล้วมันชนกันเข้าอย่างจัง
ประเด็นคือเรื่องนี้มันเกิดมาหลายเดือนแล้ว
แล้วก็กลายเป็นว่าทั้งทหารเกณฑ์ทั้งแฟนสาวบาดเจ็บสาหัสเลยอะ
คู่กรณีเนี่ยย้อนสอนมา ใช่
ท่านผู้ชมดูนะครับคนเจ็บเนี่ยลูกศรสีเหลือง

เขาขี่ซ้ายนี่ขี่ขวา

แฟนสาวเนี่ยโอ้โหเจ็บสาหัสเลย

กล้องคือกล้องวงจรปิดเนี่ยจริงบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะคะ
แต่ทีนี้คดีมันยังไม่คืบสุดท้ายผ่านมาสามเดือนกว่าแล้ว
พี่สาวค่ะพี่สาวของทหารเกณฑ์หนุ่มคนนี้ก็เลยมาร้อง
มาร้องนะคะเพื่ออยากจะขอให้ขอความเป็นธรรมอะ
คือก็ไปที่ที่ทางด้านของสอนอพระขนง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคดีไม่คืบเลย
พี่สาวก็คือคุณแสงทองคำถานะคะอายุสามสิบหกปี
เล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่ในซอยปุณณวิถี ห้าสิบสาม เขตพระโขนง
คือภาพจากกล้องวงจรปิดก็ค่อนข้างชัดเจน
เขาบอกว่าตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คือนายรักไทยอันนี้เป็นน้องชายของเขาเอง
อีกคนนึงคือแฟนของน้องก็คือนางสาวชุติมาอายุสิบเก้าปี
ทั้งคู่เนี่ยนะคะรักษาตัวอยู่นานกว่าสามเดือนเลยนะที่โรงพยาบาล
ที่สำคัญยังตามหาตัวคู่กรณีคนนี้ไม่เจอด้วยนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าน้องชายเนี่ยบาดเจ็บหนักเนี่ยหนักขนาดไหน
กระโหลกของน้องเนี่ยร้าวคิ้วแตกกระดูกตาเนี่ยต้องผ่าตัดดามเหล็กกันเลยนะคะ
แล้วก็เส้นประสาทตาก็ขาดด้วย
ตอนนี้ทางด้านของพี่สาวคุณแสงทองบอกว่าน้องอาการดีขึ้นแล้ว
แต่มันมีเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะเส้นประสาทตาขาดทำให้มองไม่ชัด
ส่วนแฟนสาวเนี่ยคุณผู้ชมดูนะอายุสิบเก้าปีเธอก็หนักเหมือนกันค่ะ ครับ
คือตัวแฟนสาวเนี่ยมีอาการน้ำไหลออกจากโพรงสมองออกทางจมูกนะ
แล้วต้องมีการเอ็กซาเรย์สมองทุกเดือน
ทีนี้เรื่องของค่าใช้จ่ายล่ะทำยังไง
ทางด้านคุณแสงทองเนี่ยเขาบอกว่าคือครอบครัวเองก็ต้องรับผิดชอบกันไปเองแหละ
ตอนนี้จ่ายค่ารักษาไปแล้วร่วมหกหมื่นบาท
ลองฟังเสียงพี่สาวของตัวทหารเกณฑ์แล้วก็เนี่ยค่ะฟังดูหน่อยค่ะ
ทางตำรวจก็ไม่ได้ติดต่อทางหนูค่ะ

เดือนเลย ไม่มีใครให้เบาะแสเลยว่าเคยเห็นตรงนั้นตรงนี้เขาเป็นไรเดอร์ ก็สี่เดือนนะคะเข้า ค่ะไม่

ก็คือเงียบไปเลยทุกวันนี้ก็คือเนี่ยค่ะเพิ่งจะมาเริ่มต่อกันอีกนะคะ
ก็อยากบอกว่าให้ออกมาคุยกันนะคะ
มาคุยกันมาพูดคุยกันว่าจะเอายังไงจะทำยังไงต่อค่ะ
เพราะทางหนูก็ลำบากเหมือนกันนะคะ
เพราะน้องหนูเขาก็ไม่ได้ทำงานนะคะ

หนูก็อยากให้ออกมารับผิดชอบแล้วก็มาคุยกันนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้แหละค่ะ
ก็ไปดูกันหน่อยแหละตัวผู้บาดเจ็บเป็นยังไง
ตัวนายรักไทยเนี่ยกับนางสาวชุติมาแฟนสาวนะคะ
เขาบอกว่าคือระหว่างที่มีการพูดคุยสัมภาษณ์กันเนี่ย
คนนี้เขายังตอบคำถามค่อนข้างช้านะคะ
เพราะน่าจะเป็นผลจากอุบัติเหตุนี่แหละ
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาทั้งคู่ดูหน่อยค่ะ
ครับ เลนเลนของผม อ่า อ่า แต่เขานี่คือมาแบบ อืมย้อนสอนมา ประสานงาเลย รถพังหมดเลยไหม อ่า แล้วเราต้องเจ็บตัวด้วยตอนนี้ ทำงานไม่ได้เลย ย้อนสอนมาครับ ครับ พังครับ ใช่ครับ
ครับผม พูดเราอยากบอกไปถึงตัวคู่กรณียังไงบ้าง ก็อยากให้
มาคุยมาพูดหน่อยว่าจะแบบ รับผิดชอบในส่วนไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า พวกฐานะทางบ้านหนูก็ไม่ค่อยมี
ทีนี้จากการไปตรวจสอบปรากฏว่าร้อยเวรที่รับทำคดี
เขาย้ายไปปฏิบัติงานที่สอนออื่นแล้วนะคะ
ก็มีร้อยเวรมารับทำคดีให้ใหม่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ
อะก็ตามมารับผิดชอบกันหน่อยเนอะ เหตุการณ์นี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ค่ะ
หกสี่นะฮะท่านผู้ชมครับคนที่เขาถูกชนเข้าไปเนี่ยเขา
เดือดร้อนจริงจริงใช่แล้วคู่กรณีนี้หายเงียบไปเลยนะฮะ